ตอนนี้เราอยู่กับบรรยากาศสด
สาราว่าการกอทมที่ดินแดงนะฮะ อ่าฮะ
เดี๋ยวบรรยากาศต่างคุณนัทพงศ์ผมคุณทัศนัยด้วย

เพราะว่าวันนี้เนี่ยนี่สดจริง

สวัสดีครับคุณสกลทีพัทยากุลนะฮะจริง
จริงเนี่ยเราเป็นทีมเยือนนะเขาเนี่ยเจ้าถิ่น
เขานี่เจ้าถิ่นเพราะเขาทำงานอยู่ที่นี่มาก่อน

ในฐานะที่จะต้องมาเป็นว่าที่ผู้สมัคร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เตรียมอะไรมาบ้าง ก็
รู้สึกแปลกๆนะครับ เพราะปกติก็จะต้องมาทำงานนะครับ
วันนี้ก็มาในฐานะอีกฐานะหนึ่งก็เตรียมตัวมาเต็มที่
เพราะผมคิดว่าตลอดในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา
ก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้
แล้วก็ปัญหาหลายอย่างที่มันจะสะท้อนมา
เป็นนโยบายของตัวผมเอง ที่ที่จะนำเสนอต่อไปครับครับ
คือคุณสกลทีแวะมาพูดคุยกับเราตรงนี้ก่อนนะ
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวบรรยากาศในภาพรวมเนี่ย
เราจะให้ท่านติดตามเรื่องการรับสมัครผู้ว่ากทมวันแรกนะฮะ ครับ
เจอคุณสกลทีพอดีก็เลยดึงตัว
ยินดีครับ ไม่มีเลิกไม่มีอะไรใช่ไหมคือ
อาจจะไม่เป็นใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมาช้าไว้ก่อนดีกว่าครับครับ

ถ้าคุณสกลทีมาเป็นผู้ว่ากอทม.

ก็ในส่วนของผมนโยบายเรื่องขนส่งสาธารณะเนี่ย
ก็คืออยากจะ ทำไงก็ได้ให้คนใช้รถส่วนตัวน้อยสุด

เพราะฉะนั้นต้องใช้ระบบที่เชื่อมต่อล้อรางเรือ
ล้อก็คืออาจจะเป็นรถเมย์อีวี
ที่จะ feed ไปตามสายรองต่างๆนะครับ
เพื่อนำคนเข้าสู่ระบบรางที่รถไฟฟ้า
แล้วก็มีเรือมาช่วยเป็นเรือ อี วี ที่วิ่งตามคลองสายหลัก
ที่จะเกี่ยวทั้งหมดในล้อรางเรือให้ประชาชนได้ใช้
ขนส่งสาธารณะได้อย่างไร้รอยต่อครับ
คุณสกลทีบอกว่ากรุงเทพต้องดีกว่านี้

รวมถึงประสบการณ์หลายๆอย่างที่ประชาชนได้ร้องเรียนมา

เรียนถามตรงนะ คนเขาบอกว่าเอาทำไมตอนที่เป็นรองผู้ว่าอยู่

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงได้ทำเฉพาะสิ่งที่ท่านผู้ว่าได้มอบ
หรือว่าหน้าที่ที่ผมกำกับส่วนงานอื่นที่ผมไม่ได้รับผิดชอบ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้เก็บเกี่ยวเก็บหลายๆเรื่องเอามา

ไม่ได้โทษเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของของรองอยู่แล้ว

อย่างก็อยากทำแต่จะยังไม่ได้ทำครับ
คือถ้าได้เป็นผู้ว่ากรทมคุณสกลทีบอกว่า
ผมทำให้ดีกว่านี้ได้แน่อะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม

ทำทันทีด้วยนะ ดีกว่าผู้ว่าคนที่ทำงานด้วยก่อนหน้านี้หรือเปล่า ไม่คงไม่
ไม่ครับคือเราก็ทำดีในแบบของเราดีกว่าของแบบของเราฮะ

เรียนครับก็ตอนลาออกก็ได้เรียนกับท่าน

ท่านก็ไม่เคยคุยกับผมว่าท่านจะลงนะครับ
เมื่อวันที่ผมไปลาท่านก็ยังบอกอยู่ว่า

บอกครับบอกผมว่าลาออกเพื่อที่จะไปลงครับ
เพราะว่าแหม่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะ

แล้วมันจะมาตัดคะแนนอะไรกันเองหรือเปล่า
เรื่องตัดเนี่ยผมว่าทุกคนมันตัดกันอยู่แล้ว
ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้ากังวลว่าจะต้องตัดคนนั้นคนนี้
ก็คงไม่ได้ลงกันพอดีเพราะฉะนั้นเราก็คงนำเสนอสิ่งที่
เป็นตัวเราส่วนหน้าที่ที่จะตัดหรือหน้าที่ที่จะเลือกนี่ก็เป็นของคนกรุงเทพครับ ครับ ครับผม ครับครับ ได้ครับเดี๋ยวคุณ สกลทีจะต้องเตรียมตัวไปเข้า สมัคร รับสมัครเลือกตั้งผู้ว่านะเดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้คุยกันอะไรอีกเยอะทีนี้ ครับฮะอย่างนั้น เดี๋ยวขอขอสุดท้ายแค่นี้
ผมได้ยินว่าอะไรมีทีหนึ่งทีสองทีสามที
ขอชัดว่ามีทีอะไรบ้างฮะ
ก็มีอะไรก็ช่วยบอกทีนะครับ

กังวลไหมเรื่อง ภาพการเมืองอะ
อย่างกปปศ การมาลงเลือกตั้งผู้ว่ากทมเรา
คือดูแล้วน่าจะได้เปรียบในแง่ของคะแนนเสียง

กังวลนะเพราะว่าสิ่งที่เคยทำทุกอย่าง
มันก็ทำด้วยอุดมการแล้วก็แนวคิดที่เป็นตัวของผมเอง
ซึ่งสิ่งนั้นเลยเราเราสลัดไม่ได้แล้วเราไม่สลัดอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ผมว่ามันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียคนที่ชอบเขาก็ชอบ

แต่ก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องนำเสนอตัวเรานโยบายของ
คนที่ไม่รู้จักเราแล้วอาจจะไม่ชอบแล้วให้เขาเปลี่ยนใจครับ

กลุ่มกปปศเดิมแกนนำกปปศเลย
มีครับหลายท่านก็สนับสนุนกันเพราะว่านอกจากจะเป็นเพื่อนร่วมงานร่วมอุดมการณ์แล้วเนี่ย
ในชีวิตจริงเนี่ยก็เป็นพี่น้องที่ใช้ชีวิตบินเที่ยวอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
นั้นเนี่ยเรื่องการช่วยเหลือกันมันเต็มที่อยู่แล้วครับ

ครับเดี๋ยวได้เบอร์ก็แปะเลยฮะ ครับครับ อ๋อพร้อมอยู่ แล้วสมัยนี้ยุคนี้นะ ในใจ

ผมไม่มีเป็นพิเศษนะฮะคือถ้าได้เลขตัวเดียวก็ดี
ถ้าคนเขาจะเลือกเราเขาไงเขาเลือกอยู่แล้ว
ขอบคุณนะครับ แล้วโอกาสหน้าคุณได้พูด คุยกันต่อขอบคุณครับได้ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณ